เชฟกระทะหล่อ

และปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาทางด้านอาหาร
ให้กับร้านอาหารต่าง
มาแล้วค่ะช่วงสุดท้ายของเชฟกระทะหล่อของเรานะคะ

ขั้นตอนสุดท้ายซึ่งต้องขอย้ำกับคุณผู้ชมว่า
ทางฝั่งเชฟนี่แซ่บมากกว่าค่ะ โอ้โห มัน ของพวกเราเนี่ย แซ่บแบบเด็กๆอะ แซ่บแบบ ไม่จริงอะ แซ่บอร่อยกลมกล่อม เด็ก เชฟอย่าไปหลวมตัว เอ๊ะตายแล้วมันมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะเนี่ย ๆนี่เลยครับเป็นเป็นเพศของเราเลย

ใช่ครับ แล้วก็จะมีเครื่องยำ แล้วก็
วัตถุดิบสำหรับการยำก็คือ

งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะเชฟ
ขั้นตอนแรกเราทำอะไรก่อนก่อนคะเชฟ

คว้าไปแล้ว ร้ายมากอะเชฟบอกเลย
สวยแต่ร้ายอะเชฟ นางปุ๊บเลือกแล้ว

ใช้มีด ดูฝีมือนะฮะ

เลยครับ นี่ไง

หลังจากนั้นเราขูดข้าวโพดกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรามาผสมเครื่องยำ มาเลยค่ะ

มะพร้าวคั่วอุ้ยเขาชอบก่อนอีกแล้วเชฟ

เราเล่นเอาให้เชฟทำก่อน ให้เชฟลองดูก่อนดูเชฟก่อน มันก็
ประมาณ อ่าเชฟควักก่อนนะคะ ใส่ได้

ต่อค่ะ แล้วก็ต่อด้วยใบมะกรูดซอยครับ

แล้วก็เป็นนี่ครับหอมแดงซอย

แล้วอะไรต่อคะเชฟ
ก็พริกครับถ้าชอบก็ใส่ใส่ได้ครับแต่ผมไม่ใส่
ใส่ไหมจะใส่อยากใส่ไหมใส่ใช่ไหมครับ
แล้วก็ใส่หอมเจียวลงไปนิดนึงครับส่วนหนึ่ง

ก็ใส่ไปนิดนึงถ้าชอบก็ใส่เยอะได้อะไรอย่างนี้ครับ

ตอนแรกนางจะคว้าก่อน แต่ชอบก็เลยใส่เยอะหน่อย
แล้วนางไม่รู้ว่านางจะใส่เยอะไหมนางก็เลยยอมยกให้เชฟ

ใช่สนุกจะตายแม่ดีจริง

ก็เป็นน้ำยำที่เราทำไว้เมื่อเบรกที่แล้วครับ

เชฟคลุกก่อนเผื่อว่ามันรสจะพอได้แล้ว

หนูอะ นี่ไม่นึกว่าเขาคิดได้อะเก่งจังเลยอะ
เคตอนนี้ถึงขั้นตอนแล้วใช่ไหมคะเชฟ

จัดจานเราสามารถจะใส่ในนี้ไหมหรือว่าเอาอันนี้

เชฟคะในการที่เราจะจัดจานเนี่ยนะคะเดี๋ยวพอสักครู่นะ
คะอืมอืม
พี่มีไอดีไอเดียเอาไว้แล้วค่ะ

แม่ของเราสวยมากเลยนะพูดเลย

ว้ายร้ายมากเลยเชฟขาดึงไปก็มือเลยค่ะ
อ้าวเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ชูนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ

เริ่มที่หน้าตากันดีกว่า ได้เลย เต็มห้า
รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี
รู้ว่าอะไรสวยอะไรไม่สวย

เรารู้นะเชฟใช่ไหม ว่า เชฟ ยัง
มองที่อาหารค่ะเชฟ

คะแนนหน้าตาก่อนเต็มห้าคะแนนได้เท่าไหร่คะ

ทำไมตอนนี้ต้องห้าม ทำไม
มีทุกอย่างครบแล้วก็ซอสอาจจะเลอะนิดนึงแต่ให้อภัยได้ครับ
แต่ว่าเรามีที่มาที่ไปนะ ยำข้าวโพดย่างมันสร้างรักกันอยู่ ใช่
นี่บอกเลยว่าไปเสิร์ฟร้านแถวเอ่อ ร้านร้านอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ย
ได้เป็นแบบคือโอเคเป็นอาหาร high-end ของร้านอาหารตามสั่งอะเนาะแบบ
เชฟให้คะแนนอย่าไปฟังเสียงนกเสียงกา
ก็ให้ห้าเหมือนกันครับ
ตาดี เข้าใจไหมพอมา
เสิร์ฟอะลูกค้าจะแบบโอ้ มันแน่

ดๆดูสิกรุรังเอาไว้แล้วก็มีลูกน้อยหอย
สังครอบครัวรัก กองหอยของพี่ก็อยู่ ในรัง หอยสัง พอ พอเราได้คะแนนเต็มห้ากันแล้ว ตอนนี้เรามาวัดเรื่องรสชาติกันดีกว่า เราไม่สนใช่

แต่ถ้าเชฟชิมจานนี้ก่อนลิ้นเชฟอาจจะเสียไปเลยก็ได้นะ

เชฟเป็นไงน้ำไหมน้ำกลั้วหน่อยไหม

เชฟบอกมาก่อน

นี่เขาห่วงกินกันจังเลยมากินบ้างดิ

คะแนนรสชาติค่ะฝั่งนี้เต็มห้าให้เท่าไหร่คะ
ห้าครับ

อะไม่เป็นไรอันนี้ได้ให้ห้า แล้วอันนี้ล่ะคะ ใช่

สี่จุดห้าครับ ไม่จริงอะ สี่จุดห้าพี่กาวไหนพี่กาวบอกของเขาเค็ม เอียง
ไม่เพราะว่าก็คือที่ให้อ่าฝั่งนี้ห้าเพราะว่า
รสจัดดีครับรสจัดจ้านกินแล้วมันถึงเครื่องถึงรสดีครับ

แต่จริงฝั่งนี้ก็อร่อยเหมือนกันครับแต่ว่าโดยส่วนตัวคืออาจจะแบบ
มันมันไม่ไม่จัดจ้านเท่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอเทียบกันแล้วก็ อาจจะฝั่งนี้จัดจ้านกว่าก็เลยให้ห้ากับสี่จุดห้า เราอะ นี่
ถ้ามันไม่อร่อยก็ไปตักข้างฝั่งหล่อนกินสิ
สำหรับเมนูกระทะหล่อวันนี้สามแม่บ้านของเราก็ได้โชว์เมนูสร้างรักไว้อย่างดีเยี่ยมจริงๆ
แม่บ้านท็อปมือโปรของเรารับไปเต็มๆสิบคะแนน
ส่วนแม่บ้านอ๋อมและแม่บ้านไอซ์รับไป เก้าจุดห้า คะแนน
แหมเฉือนกันที่ความอร่อยไปนิดเดียวจริงๆค่ะ
เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะใครที่จดสูตรไม่ทันเข้าไปตามได้เลยที่ Facebook Fanpage หรือ Instagram แม่บ้านประจันบานของเรานะคะ
ใช่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟมากๆนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ที่นี่เวลาเดิมเลยค่ะลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ